แล้วเขาบอกไม่รู้สึกตัวด้วยนะคะอาการที่เกิดขึ้น
และเป็นมานานยี่สิบห้าปีแล้ว
เอาดูอาการของผู้หญิงคนนี้ค่ะ

นี่มั้งไปดู โอ้ย โอ้ยช่วยบ่า
ช่วยบ้าง เป็นอะไรคะ ใครเนี่ย ใครเนี่ย
ใครไหนบอกชื่อสิคะชื่ออะไร

ผู้หญิงคนนี้ชื่อคุณเตยบุญธรรมอายุหกสิบสามปีแล้วนะคะ

แต่นอกจากร้องไห้มีหัวเราะด้วย
และบางทีก็ด่าสามีโดยไม่รู้สาเหตุค่ะ
คือสลับกันไปแบบนี้ค่ะอาการ
บอกว่ารู้สึกเหมือนถูกคุณสัยหรือมีของเข้าตัว
อาการเกิดขึ้นโดยควบคุมตัวเองไม่ได้
เคยไปหาหมอแล้วไม่หาย
หันไปพึ่งศัยศาสตร์ก็ไปแล้ว
ไปทั้งพระไปทั้งหมอดูไปทั้งร่างทรง
ไปหลายจังหวัดเลยไม่หาย
เงินทองที่เก็บไว้ไปหาหมอหมด

เตยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเพราะน้ำมันพรายของพ่อ

ช่วงนั้นพ่อเผาศพคนตายทั้งกลม
พ่อก็ทำน้ำมันพรายใส่ตลับไว้
ตัวเองเอาน้ำมันพลายของพ่อมาเก็บไว้
เพราะคิดว่ามีเมตตามหานิยม
ต่อมาค่ะนำไปฝังที่ดินที่บ้านแห่งนี้

แล้วก็ถ่ายหนักทับตลับน้ำมันพรายฝังใต้ดินไว้เลย
แต่จำไม่ได้ว่าฝังไว้ตรงไหน
ตั้งแต่นั้นมาค่ะตั้งแต่ฝังไว้ใต้ดิน

หัวเราะบ้างร้องไห้บ้างด่าบ้าง
ปีผ่านมาแล้วไม่หายค่ะ
ไม่รู้สึกเจ็บปวดนะแต่

อยากให้หมอปลามือปราบสัมภเวษีเข้ามาช่วยหน่อย
เพราะถือว่าเป็นความทุกข์ของเธอในตอนนี้ค่ะ
ถ้าอยากพบหมอปลาก็ต้องเข้าคิวนะคะ